เร็วๆสิบห้าปีที่เราคอยทักษิณเหยียบแผ่นดินไทยดูเขากอดกันลาพี่น้องก่อน ครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับโพสต์คลิปนี้นะครับบอกว่า
คือตอนนั้นเขาสงสัยกันไงว่ากลับหรือเปล่ากลับจริงหรือเปล่าล่มอีกหรือเปล่า

นายทักษิณชินวัฒน์ก็นั่งรถชัตเทิลบัสนะครับ

คลิปนี้ก็ทำให้คนที่อยู่ในประเทศไทย
แฟนคลับของนายทักษิณนะครับก็รู้แล้วว่ากลับมาแน่นอน
ยังมีภาพนายทักษิณนะครับนั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับ
เสื้อเชิดสีขาวเน็กไทยสีแดง
กับคลิปที่นายทักษิณเนี่ยนะฮะก็อยู่บนเครื่องบินส่วนตัว
แล้วก็บินขึ้นจากท่าอากาศยานนานาชาติสิงคโปร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่นาที
มาถึงท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองในเวลาเก้านาฬิกานะครับ
โดยถ้าสังเกตแล้วเนี่ยสีหน้าของนายทักษิณนะครับดูมีความสุข
เพราะว่าจะได้เจอกับครอบครัวแล้วก็ประชาชนที่มารอต้อนรับครับ
พอมาถึงปั๊บเนี่ยนะครับก็ดูขบวนรถหน่อย
เมื่อวานนี้ก็ขบวนรถตำรวจนะครับมาจอดรอนายทักษิณนะครับ
ก็รอให้เสร็จสิ้นกระบวนการต่างๆเพื่อจะนำตัวไปที่ศาลฎีกานะครับ
มีรถทั้งหมดในขบวนในสิบสี่คันด้วยกันแยกเป็นรถจักรยานยนต์สามคัน
รถเก๋งตำรวจสามคันรถฟอร์จูเนอร์สามคันนะครับ
รถเก๋งสองคันนะครับรถตำรวจนะรถตำรวจนะครับ
แล้วก็รถตู้ตำรวจหนึ่งคันรถพยาบาลหนึ่งคัน
รถกระบะตำรวจปิดท้ายขบวนอีกหนึ่งคันนะครับ
โดยนายทักษิณขึ้นรถ ฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนแน่
ถ้าไม่อ่านอันนี้โกรธกันตายเลยแต่ทะเบียนเป็นเป็นทะเบียนตาโล่นะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นดูต่อเนื่องเลยนะ
โมงยี่สิบห้านาทีเป็นอีกหนึ่งนาทีประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นค่ะ
บรรดาสื่อมวลชนบรรดามวลชนที่ไปให้กำลังใจรวมถึงแกนนำของพรรคเนี่ยนะคะ
ก็ไปรอให้กำลังใจอยู่ตรงนั้น
ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะช่วงเวลานั้นที่คุณทักษิณปรากฏตัวออกมา
แล้วเสียงโหร้องเสียงแสดงความยินดีคุณทักษิณโบกมือบ๊ายบายแบบนี้
แล้วก็หันไปทางซ้ายมือของตัวเอง
ซึ่งเข้าไปถวายบังคมที่หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ
โดยคุณทักษิณเนี่ยใส่สูทสีกรมท่าเสื้อเชิดขาวเน็กไทแดง

สมัยว่าเวลาคุณจะได้รับทราบที่แบบนี้

นี่เป็นนาทีประวัติศาสตร์ค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ถวายบังคมเสร็จแล้วก็มาโบกมือไหว้รอบทิศทักทายเขย่ง
เขย่งแบบสุดปลายเท้าเหมือนกันนะ เพื่อที่จะโบกมือบ๊ายบาย ครับ
ให้กับมวลชนที่มารอให้กำลังใจคนก็ตะโกนท่านนายกทักษิณท่านนายกในดวงใจ
หลังจากนั้นก็มีการจับมือทักทายกับแกนนำทางเพื่อไทยค่ะ
คุณอ้วนคุณอ้วนภูมิธรรมคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณเกรียงกันตินัน
ซึ่งคุณทักษิณใช้เวลาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนแป๊บเดียว
ประมาณยี่สิบ ยี่สิบแปด เก้าโมงยี่สิบแปดอะค่ะก็กลับเข้าไปในอาคารผู้โดยสาร
มีครอบครัวชินวัฒน์อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับหลาน
ทั้งเจ็ดคนด้วยนะคะแล้วก็เตรียมเดินทางไปที่ศาลฎีกา